ณีของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เมื่อวานทางผอของโรงเรียน

เพราะพนักงานสอบสวนเขาออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
ปรากฏว่าส่งตัวแทนเข้าไปพบ
บอกว่าทางผอยังไม่พร้อมเรื่องของการเตรียมข้อมูล
ทีนี้ครับทางตำรวจเตรียมออกหมายเรียกรอบที่สองแล้ว

ก็คือหมายเรียกรอบสองวันที่สิบสี่ตุลาคมที่จะถึงนี้

ล่าสุดพบว่ามีครูแล้วก็พี่เลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายเด็กถึง สิบหก คนนะครับ
เรื่องนี้มีความคิดความเห็นจากทางทนายคนอื่น
ที่เขาจับตามองคดีนี้ รวมถึงคนคนนี้
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทนายรณรงค์
เขาบอกว่าเขาตั้งใจเอามาเล่นคลุมหัวกับครู
แล้วก็พี่เลี้ยงที่สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ใช่ฮะเพราะเขาบอกว่าอ้าว
ครูและพี่เลี้ยงจ๋าลองมาเล่นถูกคลุมหัวกันไหม
แล้วคุณจะรู้ถึงความรู้สึกของเด็ก

เรื่องที่ถุงดำล้อเล่นว่าเป็นการล้อเล่นเฉย
อยากล้อเล่นกับผมไหมล่ะเดี๋ยวผมเอาถุงดำครอบ
ตอนแรกผู้สื่อข่าวถามพี่พี่รณรงค์

พี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นกับพวกคุณนะเล่นกันไหม
เดี๋ยวฟังทนายรณรงค์ตอบหน่อยค่ะ
จะเอามาเล่น ลองเล่นกับผมดูไหม

เวลาคุณโดนปิดหัวหรือคลุมทั้งตัว
หรือถ้าคุณมีลูกลองให้แม่เขาคุมดูไหมล่ะ
คุณจะรู้สึกยังไง นั่นแหละครับคือคำตอบ
ใครจะไปเล่นกับพี่รณรงค์เขา

ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เลี้ยงจุ๋มทางโทรศัพท์นะ
โดยพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่าจริงอยากจะมาถอนแจ้งความ
แต่กลัวถูกอุ้มถูกอุ้มยังไงนะฮะ
โดยบอกว่าโดยทนายรณรงค์เขาบอกพี่เลี้ยงจุ๋มแบบนี้
บอกว่าถ้ามีใครมาข่มครู ว่าจะอุ้มเอิ้มอะไรเนี่ย
ก็ให้มาลงบันทึกประจำวันไว้เลย
แจ้งตำรวจไว้ก่อนจะได้ขอความคุ้มครอง
สรุปที่เราตามข่าวว่าพี่เลี้ยงจุ๋มจะมาถอนแจ้งความ
จะมาถอนแจ้งความอยู่วันสองวันนี้สรุปเขามาถอนหรือยังคะเนี่ย
ยังฮะจากการตรวจสอบบันทึกประจำวัน
ยังไม่พบว่ามีการถอนแจ้งความ
คุณจะมาถอนได้ไงวันนั้นก็เบี้ยวนัดกับทนายเดชา
ทั้งวันทั้งวันทั้งคืน
ส่วนอีกวันหนึ่งก็ไปออกรายการโทรทัศน์
ใช่ใช่แต่คือทนายเดชาก็บอกแล้ว
ถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงจุ๋มอยากที่จะถอนแจ้งความ
จริงสามารถเดินทางมาถอนแจ้งความได้เลย
โดยที่ไม่ต้องรอทนายเดชามาด้วยตัวเองได้เลย
ส่วนกรณีของการที่ตำรวจได้ ออกหมายเรียก
ผู้มนวยการโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์นะฮะ
ให้เข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อวานี้
ก็คือเจ็ดตุลาคมปรากฏว่านี่แหละครับ
เราเสนอข่าวไปแล้วเมื่อวานนะว่ามีตัวแทนเนี่ย
เขาเป็นคนไปเข้าพบแล้วบอกว่าทางผอ.

แต่ทีนี้ฮะล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทร

วงวัชระมงคลก็เปิดเผยนะครับว่า
พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกพอโรงเรียน
เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้ง
ในวันที่สิบสี่ตุลาคมก็คือเจ็ดวัน

แล้วก็พรบโรงเรียนเอกชน
โดยเฉพาะกรณีที่ทางผอหรือผู้บริหารเนี่ย

ที่มีใบอนุญาตบ้างแหละหรือไม่มีใบอนุญาตบ้างแหละ
เข้ามาทำงานทั้งเป็นครูแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับ

พบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
เพิ่มอีกสามคนประกอบด้วยนิแววแล้วก็หวานนะฮะ
รวมกับที่ส่งฟ้องศาลไปก่อนหน้านี้ สิบสาม ราย
ก็รวมทั้งหมด สิบหก ราย
ส่วนพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยคนเดียวเนี่ยนะฮะ
ถูกแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด สิบสอง คดีนะครับ
ส่วนอีกคนที่มีความเคลื่อนไหวคือใครครับ
ทนายเดชานะคุณนะ ทนายเดชาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันใช่ค่ะ
บอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้วคุณ
ใกล้อะไรคะ ใกล้จบแล้ว
เหรอ คุณฟังให้ดีนะใกล้จบกับใกล้ถึงจุดจบ
มันต่างกันนะใช่ใกล้จบในเรื่องของคดีความนะฮะ
ก็จะเหลือเพียงเรื่องเดียวที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ
นั่นก็คือกรณีที่ผู้ปกครองทั้งสิบเอ็ดท่าน
มีความประสงค์จะเรียกค่าเสียหายท่านละ ห้า ล้านบาทจากโรงเรียน
ประเด็นนี้เป็นประเด็นเดียวที่อาจจะต้องมีการเชิญกัน
พูดคุยเจรจาหรือวิธีไหนก็ตามที่จะได้เจรจากลายเกลี่ยกัน
เรื่องของค่าเสียหายอันนี้มันก็เหมือนเป็นทางแพ่งนะ
คดีอาญาก็ว่ากันไปเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

กรณีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยคือก่อนหน้านี้
ที่เคยโทรศัพท์มาบอกกับผู้ปกครอง
ว่าโดนทางโรงเรียนบีบบังคับจนต้องมาแจ้งความ
เมื่อวานนี้ทางพี่เลี้ยงจุ๋มก็ใช้คำใหม่คุณผู้ชม
ไปออกรายการแล้วก็ใช้คำใหม่ว่า
จริงผู้หลักผู้ใหญ่แค่แนะนำ
แค่แนะนำ เขาไม่ใช้คำว่าบีบบังคับแล้วนะ
ไม่มีใครบีบบังคับแค่แนะนำ

แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่ายังไงก็ตามนะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ทนายเดชาที่โพสต์ลงในโลกโซเชียล
ก็พูดถึงพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่าพี่เลี้ยงจุ๋มก็ไปออกรายการแล้ว

เรื่องคดีของเขาก็เดี๋ยวก็ใกล้จบแล้วนะฮะ

คดีเป็นรายบุคคลไปครูแต่ละคนต่างกรรมก็ต่างวาระ
แต่ถ้าเกี่ยวกับทางโรงเรียนที่ทางทนายเดชา

ก็จะเป็นเรื่องของค่าเสียหายที่ผู้ปกครองเขาฟ้องร้องกันอยู่

เขาขอรับค่าเสียหายห้าล้านบาท

ที่ได้เผชิญหน้ากันความโกรธความแค้นมันมี

แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายกรณีทำร้ายลูกเนี่ยนะคะ